หนึ่งก็คือสุนัขเพศเมียตัวนึงเนี้ยถูกโซ่ขนาดใหญ่พันที่บริเวณสะโพกเป็นแผลเน่าเวอะหวะเลยชาวบ้าน
ทนไม่ไหวค่ะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือค่ะ คุณผู้ชมคือเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยกำลังช่วยเหลือเจ้าน้องหมาตัวนี้อยู่อะ
ครับคือมันอยู่ในสภาพที่โซ่มันรัดและพันบริเวณสะโพกอะค่ะอืม
คือพี่กู้ภัยเนี่ยต้องค่อยจับเจ้าหมาตัวนี้ไว้เพราะว่ามันอยู่ในอาการที่มันหวาดกลัวด้วย
แล้วก็ต้องใช้อุปกรณ์ตัดโซ่ตัดโซ่ที่ติดกับตัวเจ้าหมาตัวนี้อยู่
สุดท้ายก็ตัดออกได้สำเร็จนะคุณผู้ชม
หมาน่าสงสารมากอะเพราะว่าคือแผลมันลึกมากค่ะคุณ
คือเป็นภาพที่เวทนาจริงนะ
คุณถนอมกล้าวผลนะคะอาสากู้ภัยสว่างอริยะจังหวัดนครนายก
เล่าให้ฟังบอกว่าเขามาช่วยเหลือเจ้าหมาเพศเมีย
ตัวนี้วัยประมาณหนึ่งถึงสองปีเนี่ยสีขาวตัวนี้
ที่บริเวณบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลท่าช้าง

เพราะว่าชาวบ้านได้ยินเสียงหมาเนี่ยร้องโหยหวนนะคุณ
คือพอไปถึงบ้านหลังดังกล่าวนะคะ
ก็พบว่าเจอเจ้าหมาตัวนี้อยู่ในสภาพที่
อย่างที่เราเห็นโซ่มันพันล็อกไว้ที่บริเวณสะโพก
กินเนื้อเข้าไปด้านในแล้วคือเนื้อด้านในเน่าแล้วนะ
แล้วลำคอก็ยังมีรอยแผลอีกค่ะ
พี่กู้ภัยได้โทรแจ้งเจ้าของบ้านก่อน
พอได้รับอนุญาตในการช่วยเหลือก็รีบให้การช่วยเหลือทันที
ซึ่งในตอนแรกที่เจ้าหมาเห็นเจ้าหน้าที่มันกลัวไงคุณ
เข้าใจไหมตอนนี้ดูหน้ามันยังอยู่ในอาการแบบหวาดกลัวอยู่เลย
เพราะว่าหนึ่งคือมันเจ็บปวดเนอะ
อาการที่มันเจ็บปวดจากโซ่ที่พันอยู่มันก็ทำให้
มันกลัวที่จะแบบใครจะมาทำร้ายมันหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยอืม
พี่เจ้าหน้าที่ต้องเอานมเปรี้ยวมาให้มันกิน
คือให้มันสบายใจก่อนเพราะว่าท่าทางมันดูอิดโรยนะ
พอมันเชื่อใจมันสบายใจแล้วมันก็เลยยอมให้พี่เจ้าหน้าที่เนี่ยจับ
แล้วก็สามารถช่วยเหลือเจ้าสุนัขตัวนี้ให้ทำการรักษาต่อไปได้
ก็ไปสอบถามนะคะก็ทราบว่าปกติคือเจ้าของบ้านเนี่ย
ไม่ค่อยอยู่นะประมาณสิบห้าวัน ก็มาทีอะไรอย่างนี้คือไม่ค่อยอยู่บ้านอะ
ก็เลยทำให้นานทีจะได้กลับมาบ้าน
ส่วนสุนัขที่เลี้ยงไว้ก็จะคอยมีเพื่อนบ้านนำอาหารมาให้บ้าง

คุณผู้ชมเห็นแบบนี้มันน่าหดหูใจเหมือนกันเนาะ

ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจที่จะเลี้ยงสัตว์เราเอามันมาด้วยความรักความเอ็นดูแล้ว
ไม่ว่ามันจะเป็นยังไงเราก็ต้องเลี้ยงมันนะคะ
ไม่ใช่ว่าปล่อยไว้เป็นภาระคือต่อให้เราแบบ
ไม่รู้จะพูดยังไงเราไม่อยู่บ้านหรือเราอะไร
แล้วก็ต้องมีความเป็นห่วงบรรยายมันนะไม่ใช่ปล่อยปะละเลยเนี่ยสุดท้าย
คือถ้าถูกพันไว้แบบนี้นานมันตายได้นะ
แต่ก็ต้องชื่นชมพี่กู้ภัยนะที่ช่วยเหลือเจ้าหมาตัวนี้นะครับ